ที่นราธิวาสอันนี้ก็น่าเศร้า ลูกพี่ลูกน้องกันเลย นะ อืม ค่ะ
มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันนะครับ
ที่สุดแล้วถึงขั้นตามไปแล้วก็ฆ่ากันตาย นะ โอ้โห
มีภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุที่เขาจับภาพเอาไว้ได้นะครับ

นี่ เห็น ไหมฮะ โห เห็นภาพเลยจ้วงแทงแบบไม่ยั้งอะ ไม่ยั้งเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามด้วย คือคนที่ถูกแทงเนี่ย โอ้โห
เขาก็พยายามวิ่งหนีแล้วเขาวิ่งหนีไปในบ้านคน
มอเตอร์ไซค์ทีแรกขี่ตามจะไปแทงเขาต่อนะ พอเห็นเขาเข้าบ้านคน ค่ะ
แล้วมีชาวโบ้งชาวบ้านเนี่ยก็เลยขี่หนีไป
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ทำให้เห็นว่า
คนที่ถูกแทงเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วนะฮะ
ผู้เสียชีวิตในขี่รถจักรยานยนต์ออกมาที่หน้าปากซอย
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับสวมหมวกกันน็อกที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ตามมาแล้วก็มาจอดมีการพูดคุยกันเล็กน้อย
ก่อนที่ทั้งสองคนจะยื้อยุดฉุดกระชากันไปมา
แล้วชายคนก่อเหตุก็เอามีดที่พกมาด้วยเนี่ย
หน่ำแทงแบบไม่ยั้งเลยเลือดนี่ไหลมองบนถนนหมดเลยนะครับ
ก่อนที่ คนที่ถูกแทงจะวิ่งหลบหนีนะ
ผู้ก่อเหตุก็พยายามจะไปแทงซ้ำขี่จักรยานยนต์ตามแล้วก็เปลี่ยนใจ
ขี่หนีไปเลยนะฮะพอเห็นว่าเขาวิ่งเข้าบ้านชาวบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพแว้งที่จังหวัดนราธิวาส จับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะครับ
ก็จับได้หลังก่อเหตุเพียงสี่ชั่วโมง คนร้ายเนี่ย
ชื่อว่านายฮามีดีเจ๊บออายุยี่สิบปี ส่วนผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายอับดุลฮามิดบือซาอายุ สามสิบสาม ปีนะ
เขาก็อายุเกินความเป็นเด็กและเยาวชนแล้วล่ะ
แต่ว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการที่จะ ปิด
บังใบหน้าอะไรแบบนี้นะครับ ผู้ต้องหาสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงนะ
โดยตัวเขากับผู้ตายเป็นลูกพี่ลูกน้องกันอาศัยอยู่หมู่บ้านเดียวกัน
สาเหตุที่ไปแทงเขาตายเนี่ยก็เนื่องจากที่ผ่านมาทะเลาะกันบ่อย
ทะเลาะบ่อยแบบทะเลาะแบบสะสม อีกฝ่ายนึงเนี่ย
อยู่ในกวนวัยรุ่นอีกกลุ่มในหมู่บ้านซึ่งไม่ถูกกัน โอ้โห
ส่วนผู้เห็นเหตุการณ์ เป็นลูกจ้างของร้านมุสลิมพาณิชย์
ที่ผู้เสียชีวิตวิ่งหนีเข้าไปหลังร้านนะครับแล้วก็ถูกไล่แทง
อ่าบอกว่าระหว่างที่คนร้ายจ้วงแทงผู้เสียชีวิตอยู่บนถนน
เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเขาก็เดินออกมาจากร้าน
เห็นผู้ตายวิ่งมาขอความช่วยเหลือบอกว่าถูกแทง
แล้วก็วิ่งเข้าไปในร้านที่เขาทำงานอยู่ส่วนคนร้ายขี่จักรยานยนต์ไล่ตามหลัง
ผู้ที่ถูกแทงมานะแล้วพอเห็นว่าเขาวิ่งหนีเข้าไปในร้าน
ก็เลยขี่จักรยานยนต์หนีไป หลังจากนั้น ลูกจ้างของร้านเนี่ย
เขาก็เดินเข้าไปไปหาผู้ที่ถูกแทงตอนนั้นนั่งอยู่เลือดอาบทั่วร่างเลย
อยู่ประตูด้านที่เดินเข้าไปตรงนั้นตามภาพนะ
แล้วก็ เขาก็บอกเจ้าของร้านให้โทรแจ้งตำรวจนะครับ
พอตำรวจมาถึงก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลแว้ง
แต่ว่าก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ลับไปเลย อ๋อกลับไปเลยตอนนั้นตอนนั้นเป็นไงฮะตกใจไหม ก็ตกใจเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรได้ยินแต่เสียงโว้ย ขอความช่วยเหลือก็เลยออกมาดู ก็ยืนอยู่ตรงนี้ก็
เขาก็วิ่งเข้ามาตรงนี้